ไปดูอุทหรณ์นะครับผู้ใช้รถผ่านสี่แยกนะครับ
แม้จะไฟเขียวอะไฟเขียวก็ ก็ดูดีก่อน
ยังไงเลยเหตุการณ์นี้ดอม ต้องมีฝั่งหนึ่งที่ฝ่าสัญญาณไฟจราจรใช่ไหม
ยังไงล่ะยังไงคุณผู้ชมคิดเห็นยังไง
กล้องหน้ารถคันนี้กำลังจะขับผ่าน
แยกใกล้โรงพยาบาลแห่งหนึ่งแถวรามอินทรา แต่ว่ามันก็เขียวอะนะ
มันเขียว นี่ฮะก็เขียวแหละเขียวแล้วก็แม่กู้ภัยเขามาน่ะ
คือหรือว่ากู้ภัยมีคนเจ็บอย่างเงี้เหรอ เปิดไฟไอ้วับว่ามาไหม
เราก็ไม่ได้ยินเสียงไซเรนด้วยนะนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
มอเตอร์ไซค์ซ้ายไปสุดนะฮะซ้ายไปสุดออกไปชนตั้มก็ให้นะครับ
เจ้าของกล้องหน้ารถโพสต์คลิประบุว่า อุทาหรณ์สดสดติดแฮชแท็ก
กู้ภัยฝ่าไฟแดงซึ่งมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
แล้วตั้งคำถามว่าอุบัติเหตุนี้ใครต้องรับผิดชอบ
คุณผู้ชมว่ายังไงใครต้องรับผิดชอบเรียกร้องให้ตรวจสอบกู้ภัย
คันที่เกิดเหตุด้วย คือถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย
จริงกู้ภัยเนี่ยเขาก็จะยังไงอะได้รับ
ได้รับการอำนวยความสะดวกให้ไปเนื่องจากเหตุด่วนเหตุร้าย
แต่ลักษณะของการมาแล้วก็ผ่าสัญญาณไฟมาแบบนี้